สลับมาที่ข่าวช็อกของอดีตนางสาวไทย
อย่างพี่ออนออนอนงกันบ้างค่ะ

เพราะว่าพี่ออนเนี่ยโพสต์ผ่านอินสตราแกรมของตัวเอง
เป็นใบสำคัญการหย่านั่นเองค่ะ

แต่งงานอยู่กินกันมากว่ายี่สิบหกปีนะคะ

ด้วยสาเหตุเนี่ยพี่ออนเขาระบุเอาไว้ว่า
มันมีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตคู่ของเรานั่นเองนะคะ